ตามกันต่อนะสำหรับกรณีที่มีคนไปพบศพผู้ชายคนนึงคือนอนเสียชีวิตแล้วก็ร่างกายเนี่ยไม่สวมใส่เสื้อผ้าอะไรเลยอยู่ที่ย่านหนองแขม
ตำรวจก็ไปไล่ตามดูกล้องวงจรปิดนะคะแล้วสุดท้ายก็ไปรวบตัวได้สองคนคือกล้องวงจรปิดเห็นเลยว่าแบบเอาศพลงมาทิ้งไว้
เบื้องต้นเขาให้การบอกว่าผู้ตายเนี่ยเสพยาเกินขนาดแล้วก็เสียชีวิตเขาก็กลัวความผิดไม่รู้จะยังไง
เขาบอกว่าเป็นกลุ่มคนรักร่วมเพศอะเดี๋ยวลองฟังรายละเอียดกันหน่อยนะคะตำรวจเนี่ยเข้าไปจับตัวนายรุ่งโรจน์สวัสดิ์วัยสี่สิบสามปีกับนายสถา
พงศ์ชวนสนิทวัยสี่สิบแปดปีเมื่อคืนนี้นะคะ
จับตัวได้ที่บ้านพักหลังหนึ่งที่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาค่ะ ก็มีของกลางเป็นยาไอซ์ แปดสิบเจ็ดจุดสามแปด กรัมนะคะ
มีเครื่องชั่งดิจิทัลหนึ่งเครื่องถุงพลาสติกขนาดเล็กแบบซองยาจำนวนยี่สิบถุง
เอาง่ายว่าเตรียมแบ่งขายเลยอะถ้ามีอุปกรณ์ขนาดนี้นะคะตามจำนวนอีกนะ
แล้วก็มีรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีดำที่ใช้ก่อเหตุด้วย
กล้องวงจรปิดเนี่ยมันบันทึกเอาไว้เห็นว่าผู้ต้องหาสองคนนี้
ช่วยกันนำศพของนายชะลิดเนรทรัพย์หรือว่านายแซมอายุสามสิบสามปี
ไปทิ้งไว้ริมถนนมาเจริญที่เขตหนองแขมในสภาพเปลือยกาย
มีผ้าห่มสีขาวคลุมร่างกายเท่านั้น ภาพเนี่ยบรรทุกบันทึก
เหตุการณ์ไว้หมดเลยตั้งแต่ที่สองคนเนี่ยนะคะ ลงมาจากรถเก๋งสีดำ
มีภาพกล้องวงจรปิดไหมคะอ่านี่เนี่ยเห็นเลยพฤติกรรมชัดเจน
สองคนนี้ลงมาจากรถเก๋งสีดำใช่ไหมแล้วก็เปิดท้ายรถแล้วสองคนเนี่ย
ช่วยกันยกศพลงมาจากท้ายรถแล้วก็ทิ้งเอาไว้ริมถนนเลย
จากนั้นก็ขับรถออกไปแต่ยังออกไปไม่หมดนะอืม
ไปถึงประมาณสักปากซอยอยู่ก็เหมือนนึกอะไรได้
ขับถอยหลังกลับมาแล้วเอาผ้าที่เหมือนใช้ห่อศพเนี่ย
คลุมให้ศพแล้วค่อยขับรถหนีออกไปอีกทีนึงอะค่ะ
ซึ่งนี่จังหวะนี้คุณผู้ชมเขาถอยกลับมา
เพื่อเอาผ้าเนี่ยมาคลุมศพอีกทีหนึ่งนะคะ
เมื่อเช้านะคะพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ภาพว่าชักชวนผู้ตายมาร่วมปาร์ตี้เสพยาที่บ้านพัก
แล้วก็ทั้งสามคนเนี่ยเสพยาไอซ์ร่วมกัน
แต่ผู้ตายเสพยาเกินขนาดทำให้เกิดอาการหมดสติแล้วก็เสียชีวิต
เขาก็กลัวความผิดกันค่ะประกอบกับอาการเมาจากฤทธิยาด้วย
ก็เลยตกลงกันว่าจะเอาศพเนี่ยใส่กระโปรงท้ายรถไปทิ้งที่ถนนมาเจริญ
ซึ่งห่างจากบ้านพักไม่กี่กิโลเมตรแล้วก็พากลับบ้าน
แต่สุดท้ายก็ถูกตามรวบตัวได้นะคะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง

แล้วก็ข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพแก่ผู้ต้องหาทั้งสองรายนะคะ
จากนั้นนำตัวส่งสอนอสารแดงดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนข้อหาอื่นที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายหรือการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย
ต้องรอการผ่าชนะสูตรของแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชก่อน
ผู้สื่อข่าวเรามีโอกาสได้พูดคุยกับพ่อของหนึ่งในผู้ต้องหาที่เกาะเหตุนะคะ
พ่อบอกว่าพ่อก็เพิ่งรู้เรื่องนี้จากเพื่อนของลูกชายนี่แหละ
ที่ผ่านมาไม่ได้อยู่กับลูกชายลูกชายเนี่ยออกจากบ้านไปอยู่ด้วยตัวเองประมาณสักสิบกว่าปีแล้ว
ก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันเท่าไหร่ลักษณะนิสัยลูกพ่อก็เป็นคนเงียบเงียบอะ
ก็ไม่ได้มาพูดคุยปรึกษาปัญหาชีวิตอะไร
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกประกอบอาชีพอะไร
ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันไม่ได้มีการส่งเสียงเลี้ยงดูอะไรกันนะคะ

ถ้าได้เจอลูกชายก็อยากจะถามเหมือนกันว่าทำไมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วมีส่วนร่วมในการอำพลางศพจริงเหรอ
เพราะลูกชายที่พ่อรู้จักไม่ได้มีจิตใจที่โหดเยี่ยมแบบนี้

พ่อก็รับได้และถ้าทางครอบครัวของผู้ตายอยากจะให้ไปขอขมาพ่อก็ยินดีค่ะ